วันนี้ยังคงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับมีการลองปรับเปลี่ยนผู้เล่นในหลายตำแหน่ง
เพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ต่างก่อนที่จะเดินทางกลับมากรุงเทพ
เพื่อที่จะเดินทางไปยังเมียนมาในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม และมีเกมที่จะเจอกับทีมชาติเมียนมาในวันที่ สี่ ธันวาคมครับ
พาทีมลงฝึกซ้อมเป็นวันที่สามที่แคมป์กิเลนวาเล่จังหวัดนครราชศรีมา
โดยช่วงเช้าก็เน้นไปที่การวอร์มร่างกายก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเย็น
เป็นการทบทวนและเติมแท็กติกต่างรวมถึงวิธีการเล่น
ซึ่งการซ้อมวันนี้ก็ไม่มีชนินแซ่เอียพุทธศาสประตูมือสามนะครับ
ถูกส่งกลับมาตรวจอาการเจ็บหัวไหล่ที่กรุงเทพ
ซึ่งการซ้อมก็เน้นแท็กติกและมีการทดลองสลับเปลี่ยนผู้เล่นในหลายตำแหน่ง
และอาจจะมีการลงทีมก่อนเดินทางกลับครับ
แต่เราก็คิดว่าเป้าหมายเราอยู่ที่ไปถึงรอบชิงแล้วก็เป็นแชมป์ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามค่อยๆเดินเกมนะครับ
เพราะว่า นอกบ้านเนี่ยถ้าเราทำได้ดีนะครับเล่นในบ้าน ตอนกลับมาวันที่แปดมันก็จะง่ายขึ้น
สำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับจะเดินทางกลับกรุงเทพในวันพรุ่งนี้
และเดินทางไปประเทศเมียนมาในวันที่หนึ่งธันวาคมโดยมีโปรแกรมในรอบรองชนะเลิศกับรายการนี้นะครับ
นัดแรกก็คือวันที่สี่ธันวาคมครับจะบุกไปเยือนเมียนมาก่อนนะครับ
จากนั้นนัดที่ สอง ในวันที่ แปด ธันวาคม จะกลับมาเล่นในบ้านที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เจอกับเมียนมานี่แหละครับ
ประกาศการจัดอันดับเชิงเทคนิคของชาติสมาชิกครั้งสุดท้าย
ซึ่งปรากฏว่าประเทศไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของเอเชียจากทั้งหมด สี่สิบหก ชาติ
ซึ่งเป็นอันดับที่ห้าของโซนตะวันออกครับ
โดยมีคะแนนทั้งหมดนะครับ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้าสาม คะแนน
รอบแบ่งกลุ่มหนึ่งทีมก็คือผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัติ
ทีมนี้ก็คือทีมแชมป์ไทยลีกนะครับ
ส่วนรอบเพลย์ออฟรอบสองได้โคต้าทั้งหมดสองทีม

คำนวณจากผลงานของทีมชาติและทีมสโมสรนะครับ
โดยคะแนนส่วนทีมชาติเต็มสามสิบคะแนน

คำนวณลดหลั่นลงมาจากทีมที่ได้อันดับหนึ่งในแต่ละส่วน
และอัปเดตทุกช่วงกลางเดือนครับ
ไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ยังคงลงฝึกซ้อมเป็นวันที่สองที่อาคารวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก
เพื่อสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ครับ
มิเกลโรดิโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปนเปิดเผยว่าการฝึกซ้อมวันนี้ไม่ต่างจากเมื่อวาน
เพราะว่าต้องการดูสภาพร่างกายของผู้เล่น
แต่ละคนว่าเป็นอย่างไรจึงยังไม่เน้นการซ้อมหนัก
แต่ว่าจะยกระดับการฝึกซ้อมในวันต่อไปนะครับ
ส่วน หก ผู้เล่นตัวหลักจากฟุตซอลโลก
โค้ชมิเกลยืนยันว่าจะติดทีมชุดนี้แน่นอน
เพราะว่าต้องการให้แข้งหน้าใหม่นั้นได้เรียนรู้ประสบการณ์จากแข้งรุ่นพี่ครับ

เรื่องนี้หัวหน้าภูมิสอนชาวสเปนยังไม่ได้ศึกษาทีม
เพราะว่าต้องรอการยืนยันแต่ละชาติว่าจะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้หรือไม่
สำหรับศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก นะครับ
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า

รายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมถึงบ้านครับ